วันที่เก้าเดือนเก้าของเรา ขายไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลย โอ้ สงสัย

ปีก็แล้วอะไรก็แล้ว
ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ยิ้มให้
แล้วก็มีข้อความว่าสภาพจิตใจแย่ลงไปทุกวัน
คนไปให้กำลังใจกันเยอะเลยแล้วก็มีการแชร์ต่อไปนับพันครั้งนะคะ
เมื่อวานไลฟ์แบบเหงาคนดูคนนึงสองคนขายไม่ออกเลยสักใบ
ไลฟ์เสร็จนั่งร้องไห้ต่อท้อกับชีวิตขอบคุณทุกกำลังใจ
คลึกคลื้นมากขึ้นหลังจากที่เงียบเหงามานาน ยิ้มได้แล้ววันนี้นะคะ
แม่นิดบอกว่าก่อนหน้านี้แม่นิดก็ขายกระเป๋ามือสองอยู่ที่ตลาดนัดคุ้มเกล้า
แถวแถวสมุทรปราการ รายได้วันหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยได้ค่ะ
แต่พอช่วงโควิดสิบเก้าตลาดปิดไปขายที่ตลาดนัดไม่ได้
ก็เลยต้องขายออนไลน์สดผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
เก้าเดือนเก้าอะค่ะที่ชวนช้อปปิ้งกันเยอะเลยอะ
ก็เลยอะเก้าเดือนเก้าน่าจะขายได้นะเลิกงามยามดี
ขายผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวขายอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวคนดูสองคนชั่วโมงนึงคนดูสองคน
โอ้โหแล้วคนที่ดูสองคนนักข่าวก็ถามแล้วแล้วใครอะ
แม่นิดที่มาดูเนี่ยลูกค้าหรือเปล่าซื้อหรือเปล่า
แม่นิดบอกเปล่าอะที่ไลฟ์ขายแล้วคนดูสองคนเนี่ยนะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นลูก ลูกสาวมาดูก็เลยท้อใจมากนะคะ
ขายไม่ได้สักใบร้องไห้เลยค่ะลูกสาวสงสารแม่
คนก็มาให้กำลังใจแล้วคนก็มาอุดหนุนกระเป๋า
คือเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะวันที่วันที่สิบกันยายน
พอลูกสาวแชร์คลิปใช่ไหมคะ ยอดออเดอร์สั่งซื้อ ร้อยกว่าใบนะคะ
จะขายไม่ได้เลยสักใบคุณผู้ชมขายได้เป็นร้อยใบ
กันยายนเจ็ดสิบใบสิบสองกันยายนเมื่อวานนี้อีกห้าสิบใบ
เธอบอกเธอดีใจมากเลยค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าคนจะมาช่วยอุดหนุนเยอะขนาดนี้
ก็เลยฝากขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ

อาจจะท้อแท้ในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้ค่ะ
ไลฟ์ขายมาเป็นหลายเดือนมันก็ขายไม่ได้

ค่าใช้จ่ายต่างคือเรายังต้องกินต้องใช้
ท้อเลยท้อเลยบอก

พอผลตอบรับดีแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะปลื้มแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะดีมากขนาดนี้
ไม่คิดว่าน้องๆลูกๆหลานๆในโลกโซเชียลจะเข้ามาเห็นแล้วก็ มาสนับสนุนมาอุดหนุนมาช่วย
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็คุยกับลูกสาวนะคะก็คือน้องนัทค่ะลูกสาวของแม่นิด
เห็นแม่ร้องไห้ด้วยความท้อแท้ใจขายกระเป๋าไม่ได้เลยสักใบ
พอลูกสาวเอาไปโพสต์ผลตอบรับดีเกินคาดตอนแรกคนติดตามไม่ถึงสิบคน
ตอนนี้ สองพัน กว่าคนแล้วนะคะ
คนมาแสดงความคิดเห็น สี่พัน กว่าคนแล้วนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจจริง
และขอบคุณทุกคนที่มาช่วยอุดหนุนแม่ค่ะ
ขอบคุณทั้งในทุกช่องทางเลยเพราะว่า
แต่ว่ามีมาจากช่องทางอื่นด้วย
ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็อยากจะส่งต่อกำลังใจตรงนี้นะคะ
ไปให้ถึงคนที่กำลังท้ออยู่ว่าถ้า

เราก็ไม่รู้แล้วว่าพรุ่งนี้มันจะดีกว่าหรือเปล่า
ต้องทำไปเรื่อยๆทำไปให้สุดความสามารถก่อนค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะอุดหนุนแม่นิดนะคะ
ก็เข้าไปดูได้นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ชื่อนิตยาทิพย์สมบัติพิมพ์เป็นภา
ก็จะขายประมาณสักหกโมงเย็นทุกวันนะคะครับ

เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยในช่วงเวลานี้ค่ะ